และพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ
วันนี้แล้วนะคะเป็นวันแรกเป็นเที่ยวบินปฐมเริกหลังจากที่จีนประกาศปลดล็อกมาตรการโควิด
เที่ยวบินที่มีการนำนักท่องเที่ยวจากจีนชุดแรกจำนวน สองร้อยหกสิบเก้า คนนะคะ
ก็ถึงท่ากาศยานสุวรรณภูมิเป็นที่เรียบร้อยนะคะเนี่ยค่ะบรรยากาศคึกคักเลยนะคะ
เมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมานายอนุทินชาญวิรากูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมกับคณะ
ก็ไปต้อนรับนักท่องเที่ยวจีนชุดแรก นะคะหลังจากที่ ครับ

เตรียมดอกไม้พวงมาลัยของที่ละลึกนะคะ

เพื่อเป็นการต้อนรับแล้วก็สร้างความประทับใจด้วยนะคะ

บินตรงนำนักท่องเที่ยว สองร้อยหกสิบเก้า คน
เข้าสู่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะคะ
สำหรับระเบียบปฏิบัติของการเดินทางเข้าไทย

ไม่ต้องแสดงเอกสารหรือข้อมูลการฉีดวัคซีนแล้ว

แต่เน้นย้ำการเดินทางเข้าไทยต้องปฏิบัติ
ในประเทศจีนประชากรของเขาก็ฉีดวัคซีนมากแล้วนะครับ ตลอดจนประเทศอื่นๆทั่วโลกส่วนใหญ่ก็ฉีดวัคซีนแล้วมีภูมิคุ้มกันในระดับหนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นการไปมุ่งเน้นว่าทุกคนจะต้องแสดงหลักฐานการฉีดวัคซีนเนี่ยจึงเป็นเหตุที่จะทำให้เกิด เกิดความไม่คล่องตัว

ข้อมูลจากสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยระบุ
ว่าในช่วงสามเดือนแรกของปีนี้จะมีสายการบินของจีน
ขอตารางการบินเข้าสู่ประเทศไทยในสามท่าอากาศยานหลัก
ก็คือสุวรรณภูมิเชียงใหม่และภูเก็ต
จำนวน สิบห้า สายการบิน สิบห้า เที่ยวบินต่อวัน
คาดว่าตลอดทั้งปีจะมียอดนักท่องเที่ยวจีน
ทะลุ เจ็ดถึงสิบ ล้านคนค่ะ